ไหวของแรงงานไทยในอิสราเอลตอนนี้กลับมานะครับ
ถึงประเทศไทยแล้วเนี่ย สี่พันห้าร้อย คนได้ตัวเลขกลมๆ ค่ะ

คือแน่นอนครับพอกลับมาถึงปั๊บนะครับปรีเข้าไปเลย

สุริยาบัวทองหลางน้ำตาลูกผู้ชาย

วิ่งเข้าหาแม่เลยกอดแม่ก้มกราบเท้าแม่ครับ
สุริยาอายุสี่สิบสองคนโคราชน่ะ
คนโคราชแรงงานไทยในอิสราเอลนะ
น้ำตาคลอเลยเจอแม่เจอเมียนะครับ

ก็รีบวิ่งแล้วครับแล้วก้มไปกราบเท้าแม่
สวมกอดแม่ด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ
คิดถึงที่สุดก็คือครอบครัว

แต่เคราะห์ดีนะครับแคมป์ของเขาไม่ได้รับอันตราย
นี่คุณผู้ชมเขาเล่าให้ฟัง
เขาเป็นอีกคนนะที่นายจ้างไม่อนุญาตให้กลับ
เหรอ คือจริงพี่เขาเนี่ย
โชคดี โชคดีคือสัญญาเขาห้าปีสามเดือนหมดพอดี

อยู่ต่อไหมสุริยา สุริยาอยู่ต่อเถอะ

แล้วพอเราอยู่แบบนี้เขาจะให้ตังค์เพิ่มด้วย
คือแล้วแต่คุยแล้วแต่คุยแต่ด้วยสถานการณ์น้ำแข็ง

แต่สุริยาบอกว่าไม่ไหวแล้วจ้ะกลับบ้านดีกว่า

กาศยานสุวรรณภูมิ
ท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรประการสองทุ่ม
จนถึงขณะนี้เนี่ยมีแรงงานไทยนะครับกลับมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด เที่ยวบิน
ถ้านับเป็นหัวนับเป็นคนใน สี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คน
กระทรวงแรงงานนะครับก็ไปต้อนรับที่ชั้นสองนะครับประตูสิบ
อาคารผู้โดยสารขาเข้านะครับไปตั้งโต๊ะ
แล้วก็แนะนำการยื่นคำร้องขอรับสิทธิประโยชน์จากกองทุน
เพื่อช่วยเหลือคนไปทำงานต่างประเทศอืม
คือมีการรายงานนะครับในภาพรวม
ก็บอกว่ามีคนที่ขอเดินทางกลับอีกเนี่ย แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะ
ถูกจับตัวไปตอนนี้ยอดอยู่ที่สิบเก้าคนครับ
เสียชีวิตเนี่ยสามสิบศพเดี๋ยวจะมีการส่งศพผู้เสียชีวิตมา
ให้อีกเจ็ดศพนะครับจะถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ นะครับสิบอืม
โมงวันนี้ฉะนั้นก็ดูน้ำแข็งต่อได้เลย นะครับครับ
ความเคลื่อนไหวน่าจะผ่านกระบวนการต่าง
แล้วก็ออกมาในช่วงข่าวเที่ยงน้ำแข็งอ่านครับ
ค่ะ คือเราก็จะได้เห็นแหละว่าที่ผ่านมาก็มีแรงงานไทยที่เดินทาง กลับเออ